มาต่อกันที่ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะก็จะลงอุ่นเครื่องกับจอแดนเป็นนัดที่สองในช่วงเย็นวันนี้
ซึ่งมาดามแป้งหรือว่าคุณนนพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมก็เปิดเผยนะคะว่า
หลังจากทราบผลการจับสลากแบ่งสายของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบแปด
เกมนี้ก็เลยจะปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นนะคะโดยไม่ซีเรียสเรื่องผลการแข่งขัน
เพื่อไม่ให้คู่แข่งได้เห็นแท็กติกทั้งหมด แล้วก็จะให้โอกาสดาวรุ่งจากชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติด้วยและก็จะได้มีกำลังใจในการเก็บตัวฝึกซ้อมต่อไปในอนาคตค่ะ
ก่อนที่จะแข่งขันสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียนะคะในเดือนเมษายนปีหน้า
เพื่อลุ้นไปเล่นฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกสมัยที่สองให้ได้ค่ะ
ซึ่งนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็จะลงอุ่นเครื่องนัดที่สองกับจอแดนในช่วงเย็นวันนี้
เกมแรกก็เป็นทีมชาติไทยที่ชนะไป สาม ประตูต่อศูนย์